สำหรับคลิปหนึ่งที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เขาไปขอตรวจใบขับขี่
คนที่ขับขี่มาคนหนึ่งนะครับและปรากฏว่า
ผู้ชายที่ถูกตรวจไม่ยอมให้ใบขับขี่

เป็นอธิบดีนะครับแล้วผม

คุณยังจะตรวจอีกไหมเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตำรวจภูทรภาคแปดนะครับก็คือพลตำรวจโทพงวุฒิพงศรี
สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คือผู้การจังหวัด นำตัวของพันธ์ตำรวจเอกโชคดี

พร้อมด้วยสิบตำรวจตรีเอกพลส่องแก้วนะครับ
ซึ่งทำหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจอยู่ในเหตุการณ์วันที่มีคลิปเผยแพร่ออกมานะ นะครับ ค่ะ
ในรถเมื่อกี้นะเสื้อส้มเสื้อแดงเมื่อกี้นะฮะ
ก็ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยเชิญทั้งหมดเลยมาพูดคุยกัน
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดจังหวัดภูเก็ต
เพื่อสอบถามถึงรายละเอียดทั้งหมดเล่ามาให้หมดให้สิ้นซิ
โดยระบุว่าได้สั่งการให้ตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว
โดยให้รายงานผลให้ทราบภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
โดยในส่วนของตำรวจจราจรสพทุ่งใหญ่ที่ถูกสั่งย้ายนะครับ
ตอนนี้ให้กลับไปทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแล้ว
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าผู้กำกับหรือพันธ์ตำรวจเอกโชคดีเนี่ย
ได้มีการสั่งย้ายสิบตำรวจตรีเอกพลเข้ามาทำงานนะครับ
ต้องออกปฏิบัติการข้างนอกเข้ามาทำอะไรเข้ามาฝึกอบรม
เข้ามาให้ความรู้ด้านจริยธรรมด้านกฎหมาย
แล้วก็ทางภูมิกับยอมรับว่าสิบตำรวจตรีเอกพลพูดจาไม่ดี
ใส่ประชาชนก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
เหมือนมีข่าวออกมาว่าสิบตำรวจตรีเอกพลถูกโยกถูกย้าย
ซึ่งจริงแล้วภูมิกับโชคดีเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ย้ายเหมือนกันนะครับ

ตอนนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ
ตำรวจตรีเอกพลก็ยังทำงานในตำแหน่งเดิม
ส่วนพันธ์ตำรวจเอกโชคดีในเบื้องต้น
ก็ไม่ได้มีคำสั่งย้ายออกนอกพื้นที่เหมือนกัน
ซึ่งการจะสั่งย้ายข้าราชการจะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ

เพราะกระทบกับการทำงานของหลายหน่วยงานนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องรอบคอบนะครับกระทบหน่วยงานการทำงานหลายๆส่วน นะครับต้องให้มี
สรุปอะไรด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไปนะครับ มีปัญหาจุดไหนเราก็ลงไปแก้จุดนั้น ก็ไม่อยากที่จะให้มันปัญหามันบานปลายหรือขยายวงออกไป
คน ในส่วนของตำรวจคนของเราถ้าบกพร่องนะครับเราก็ต้องต้องชี้ประเด็นมาว่าเขาบกพร่องแบบไหน
ในเรื่องการกำกับดูแลปกครองวิชาของหัวหน้าสถานีผู้กำกับ มีส่วนไหมนะครับ
นะครับเขาปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
มีตรงไหนที่จะต้องปรับบกพร่องอะไรยังไง

เรียนว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ปฏิบัติงานด้วย

ก็เหมือนดังที่ผู้การจังหวัดเคยบอกไว้นะครับ
ผู้การจังหวัดเองก็ไม่ได้มีการสั่งย้ายใครทั้งสิ้น
ภูมิกับเองก็ไม่ได้มีการสั่งย้ายใครทั้งสิ้น
ตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้วก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ
เรื่องนี้รับทราบไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเรียบร้อยแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อย

ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสในการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายไกรรัฐวีรพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสอบถามถึงกรณีที่คลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกโซเชียลในวงกว้างนะครับ
โดยได้โทรไปสองรอบนะรอบแรกพอบอกว่าเป็นไทยรัฐทีวีโอ้โหตัดสายทิ้งเลย
แต่รอบที่สองรับสายแล้วก็มีการพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีกันเล็กน้อยนะครับ
ฟังเสียงกันไหมฮะคนที่อยู่ในคลิปที่ตกเป็นข่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ชี้แจงว่ายังไงบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ ท่านคะหนูจากไทยรัฐทีวีนะคะ ตัดสายทิ้งไปเลย

คะ ค่ะ อ่ามีอะไร

ว่าจากกระแสที่ออกไปเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านตอน
นี้มีเรื่อง อะไรที่อยากจะชี้แจงบ้างไหมคะอะไรนะ
มีการติดต่อมาพูดคุยด้วยไหมคะท่าน

คนนี้ก็ให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะ ก็ให้สัมภาษณ์สื่อชี้แจงบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ตกลงก็เข้าใจอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
อะไรที่ทำถูกทำผิดก็ว่ากันไปนะครับ
เรื่องนี้จากคลิปที่โด่งดังในโลกโซเชียล
ตอนนี้นะในโลกโซเชียลมีคลิปล้อเลียนคลิปดราม่าออกมาเยอะแยะเลย
มีคนที่อยากจะเป็นเพื่อนกับโชคเยอะแยะเลย

ผู้ชายเสื้อส้มเขาบอกว่าผมเป็นเพื่อนโชค
โชคเป็นใครผู้กำกับไงนะครับในโลกโซเชียลตอนนี้
ล้อเลียนกันเยอะเลยผมอยากมีเพื่อนชื่อโชคบ้างเหมือนกัน
เผื่อโชคจะช่วยผมได้เผื่อผมจะโชคดีบ้างนะครับ

ผมมีเพื่อนชื่อโชคครับอย่าจับผมนะครับ
อกจากนี้ในโลกโซเชียลยังได้นำคำว่า
ผมเพื่อนโชคไปล้อเลียนกันเยอะเลย
ทำเป็นสติ๊กเกอร์ไว้ติดรถด้วยนะคุณ

สติ๊กเกอร์ข้อความว่าผมเปื้อนโชค
เพื่อติดไว้จะโชคดีตำรวจไม่จับ

เมื่อก่อนเราก็จะมีรถคันนี้สีนั้นสีนี้

เขาบอกว่าที่ทุ่งใหญ่ติดกันเต็มไปหมดเลยคุณ
นี่ฮะมันใหญ่ไปไหมคุณ
จะได้เห็นชัดไงว่าผมเพื่อนโชค
ต้องติดไว้กระจกหน้าไหม
อันนี้ติดไว้ข้างรถผมเพื่อนโชคเหมือนกันนะ
เขาก็ล้อเลียนกันสนุกสนานนะหลายคนบอกว่า

บางคนไม่ได้ติดตามข่าวบอกโชคคือใคร อะไรโชคนะฮะ
ขณะที่ยังมีศิลปินในท้องถิ่นเสือปืนไว
แต่งเพลงโดยใช้จังหวะและทำนองเพลง
เลิกคุยทั้งอำเภอของคุณลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะ
แต่งเพลงนี้เผยแพร่ทางโซเชียลนะครับ
ไปฟังกันไหมว่าเพลงจะมีความหมายอย่างไรนะฮะ
อยากฟังเขาแปลงเนื้อขอฟังหน่อยค่ะ ครับ เฮ้พี่บ่าวเดินมาจากไหนผมทำหน้าที่รู้ไหมจะขอดูใบขับขี่ เฮ้พี่บ่าวเตือนอยากแค่ไปไหนจะ
มาดูได้ไหมผมทำตามนะ
ที่ผมเดินเข้ามาทักมาทาย
แค่อยากรู้ว่ามีไหมและไอ้ใบขับขี่
ไม่อยากจะรู้ว่าพี่ย้ายมาแต่ไหน
พี่มีเพื่อนชื่อไรผมทำตามหน้าที่
แต่พอได้ยินพี่แรงออกมาว่าพี่นี่ใหญ่หนักหนา
ผมนี่เจ็บขี้
จะเลิกจับทั้งอำเภอ
เสี่ยวเจออธิบดีอย่างพี่
ผมทำตามหน้าที่หยุดผมแค่สิบปี
ไม่มีอะไรป้องกัน
ใครจะจับก็จับไป
ผมขอยบก่อนได้ไหม
ไม่อยากเดือดร้อนร่างกาย
ไม่อยากให้ถูกสั่งย้าย
ขออยู่เฉยก็แล้วกัน
ผมจะเลิกจับทั้งอำเภอ
แม่
จากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
เป็นเพลงเลิกจับทั้งอำเภอ

เรื่องนี้มีคุณผู้ชมส่งไลน์ให้กำลังใจ
บอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านหมู่ที่ทำตามหน้าที่
เยี่ยมยอดผู้การคงเที่ยงเลยนะฮะ
เห็นใจผู้หมู่ที่ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะขอดูใบขับขี่

บอกแมวบ้านเราก็ชื่อไอ้โชค ชื่อเป็นมงคลนะโชคนะ โชคในช่วงนี้เนี่ยดังจริงๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ในโลก
โซเชียลมีเดียเขาแชร์ไอ้คลิปโฆษณาเก่าอะคุณ แล้วแล้วมันมันมันสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันคือมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาขับ เก่ามากด้วย

แล้วพอเรียกตรวจยื่นบัตรส่งให้เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจพูดประโยคว่าขออภัยครับ

แต่เมื่อท่านทำผิดกฎจราจรผมต้องทำตามหน้าที่

จริงต้องทำเสียงโบราณเราก็ทำไม่ได้

ต้องไปหาดูในโซเชียลมีเดีย

เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับสถานการณ์นะคะ